กลับมาช่วงนี้นะคะติดตามข่าวดีสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย

แล้วก็ที่สำคัญนะคะผ่านการตรวจสอบแล้ว

เพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ไปค่ะ
ท่านจะได้รับบัตรสวัสดิการผู้ที่มีรายได้น้อย
มูลค่าวงเงินคือ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน
เพื่อนำไปใช้จ่ายตามสิทธิ์สวัสดิการ
ที่รัฐบาลกำหนดไว้นะคะ

แล้วก็หน้าตาของบัตรสวัสดิการผู้ที่มีรายได้น้อย
ที่ผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนไว้
แล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด
จะได้รับบัตรคือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้
เบื้องต้นค่ะบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
จะมีวงเงินค่าใช้จ่ายสวัสดิการของรัฐ
บาทต่อเดือนเช่นอะไรบ้างเนี่ยนะคะ
ตามที่หน้าจอปรากฏเลยค่ะ

ค่าโดยสารรถเมย์ขอสมกหกร้อยบาทค่ะ
หากเจ้าของบัตรใช้สิทธิ์วงเงินไม่หมด
ถามว่าทำไงได้บ้างก็จะถูกดึงเงินกลับเข้ากองทุน
แล้วก็จะโอนยอดงวดใหม่ในเดือนหน้า
แล้วก็จะยังไม่สามารถใช้ข้ามประเภทกันได้นะคะ
ในกรณีที่ใช้เกินก็ต้องเติมเงินในบัตรเพิ่ม

สำหรับรายละเอียดรวมถึงเงื่อนไขสิทธิประโยชน์อื่น
บัญชีกลางและสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมรายละเอียด

ทันตามกำหนดอย่างแน่นอนค่ะ

หนึ่งตุลา นะครับ

ก็ยังมี แปด เก้า อีก สอง เดือนนะครับ

จัดทำบัตรคาดว่าจะมีผู้มีสิทธิ์